มาดูเรื่องหลอนหน่อยพี่บุ๊คเจอแบบนี้จะหลอนหรือเปล่าคะ
เรื่องนี้หลอนจริงอยู่เจอศพมาอยู่บนรถบรรทุก
ใช่คือคนขับรถบรรทุกทรายเนี่ยเขาไปรับทรายมาจากที่พระแสงสุราษฎร์ธานี
แล้วจะไปส่งที่ปลายทางคือโรงงานปูนคอนกรีตผสมเสร็จที่จังหวัดชุมพร
แต่จังหวะที่ไปถึงปลายทางเนี่ยนะคะยกส่วนดำกำลังจะเททรายลงมา
ไม่ใช่มีทรายอย่างเดียวนั่นสิคะที่ลงมาปรากฏว่ามีศพด้วย
ศพมาจากไหนไม่ทราบเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องสืบจากศพนั่นแหละค่ะว่า

คนที่เททรายออกมาแล้วเจอศพเนี่ยโอ้โหตกใจเลยดิฮะ ค่ะ
มาจากต้นทางที่ไปรับทรายมาหรือระหว่างทางหรืออย่างไร
ศพมันขึ้นมาได้ยังไงล่ะคุณ ใช่ค่ะ
ตำรวจสพเมืองชุมพรค่ะต้องไปตรวจสอบเหตุ
รถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อนะคะจอดอยู่ที่ริมถนน
เพชรเกษมชุมพรระนองหมู่ที่สองตำบลวังใหม่อำเภอเมืองชุมพรค่ะหลังจากที่ตำรวจโรงพักเมืองชุมพรเนี่ยเขาได้
ก็คือคุณสังเวียนศรีสวยอายุสามสิบเก้าปีนะคะก็ยืนรอให้การกับตำรวจ
นี่ เจ้าหน้าที่พอถอนะคะพิสูจน์หลักฐานก็ต้องขึ้นไปตรวจสอบแบบนี้นะคะ
ตรวจสอบภายในรถค่ะคุณพบศพชายอายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี
รูปร่างผอมสูงสักประมาณ๑หกสิบห้าเซนติเมตร
ใส่เสื้อเชิดแขนยาวลายสก๊อตสีน้ำเงินดำ
นุ่งกางเกงขายาวสีดำไม่สวมรองเท้าค่ะ
หน้าอกแล้วก็ไหล่ซ้ายเนี่ยมีรอยสักอันนี้รูปภัณฑ์สันธารของศพนะคะ
ใบหน้ามีแผลแตกแล้วก็แผลถลอก
ส่วนตามลำตัวแขนขาไม่มีร่องรอยไม่พบบาดแผลค่ะ
สภาพศพตอนนั้นเริ่มแข็งแล้วนะคะ
ว่าเสียชีวิตมาแล้วสักประมาณหกถึงแปดชั่วโมง
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า หกถึงแปด ชั่วโมง
แต่พยายามตรวจสอบเพิ่มเติมว่า
ในศพเนี่ยมีเอกสารหลักฐานอะไรหรือเปล่า
ที่บ่งชี้ว่าศพเนี่ยเป็นใครนะฮะ
ไม่พบว่ามีเอกสารใดแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใคร
เป็นใครมาจากไหนนะคะก็ต้องมีการส่งศพ
ไปผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดม

จริงแล้วศพถูกเทไปไว้ที่พื้นแล้วนะ
แต่ว่าทีนี้ศพขึ้นมาอยู่บนรถอีกทีได้ยังไง

ใช่ค่ะคนขับรถพ่วงให้การว่า
เขาเนี่ยบรรทุกทรายมาจากท่าทรายเมไร
เพื่อนำมาส่งให้กับโรงงานที่จังหวัดชุมพร
ปรากฏว่าขณะที่ยกส่วนดำพ่วงเนี่ย
ททรายลงพื้นมีศพไหลลงมากับทรายด้วย
ใช่ฮะมีศพไหลลงมาเลยนะครับ
และทีนี้ฮะตัวคนขับเองตกใจสิฮะ
อยู่ทำไมมีศพออกมาได้ยังไงนะครับ
ผมยกดำเททรายแทนที่จะมีแต่ทรายนะฮะ
กองอยู่ที่ลานทรายปรากฏว่ามีศพมากองอยู่ที่ลานทรายด้วยนะฮะ
เขาบอกตอนนั้นทุกคนที่ยืนอยู่ตกตะลึงภาวะไปตามกันเลย
เจ้าของโรงงานได้ให้คนงานช่วยกัน
บอกยกศพกลับขึ้นไปในตัวพ่วงหน่อย
แล้วก็รีบไล่คนขับบอกขับรถพ่วงออกไปจากโรงงานเดี๋ยวนี้
คือไม่อยากให้มีศพอยู่ในโรงงาน
ขับออกไปจากโรงงานเดี๋ยวนี้
ตัวคนขับก็ต้องขับรถพ่วงออกไป
แล้วก็ต้องเขาเสียวหลังนะคุณ
คือในรถพ่วงมันมีศพ
แล้วทีนี้เขาก็เลยขับไปจอดริมถนนหน้าสนามกอล์ฟค่ายเขตอุดมศักดิ์
ห่างจากโรงงานประมาณหนึ่งกิโลเมตร
แล้วก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ

ศพมันถูกเทลงไปที่ลานทรายแล้ว
แต่ทีนี้คนงานรีบยกศพขึ้นมาไว้
หลังรถบรรทุกต่อแล้วก็ไปจอดไว้ที่อื่น

อย่าให้มีศพมาในโรงงานมันน่ากลัว
ก็กลัวศพด้วยแล้วก็กลัวเรื่องของความผิดด้วยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมตำรวจว่าไงบ้าง
พันธุ์ตำรวจเอกชะนินนรงน้อย
เป็นผู้กำกับโรงพักเมืองชุมพรนะคะบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยทางชุดสืบสวนสพเมืองชุมพร
ได้เดินทางไปนะคะไปประสานกับตำรวจในพื้นที่
จุดที่คนขับอ้างว่าศพติดมากับ
ก็คือบริเวณท่าทรายเมรัยในอำเภอพระแสงจังหวัดสุราชธานีนะคะ
เพื่อสอบสวนว่าบุคคลดังกล่าวเป็นใครอยู่ที่ไหน
หาหลักฐานตามที่คนขับกล่าวอ้างนะคะ
ว่าศพเนี่ยน่าจะติดมากับการที่รถแบ็คโฮลเนี่ยตัดทรายใส่รถพ่วงของเขา
คือจริงแล้วตำรวจสันนิษฐานแบบนี้นะฮะ
อาจจะเป็นอุบัติเหตุระหว่างรถแบ็คโฮลตักทราย
ตรงท่าทรายเมไรใช่ไหมตักทรายใส่บนรถพ่วง
แล้วอาจจะมีคนงานที่อยู่ในรถพ่วง
แต่ทีนี้ครับรถแบ็คโฮที่ตักทรายไม่เห็น
ก็เลยตักทรายทับจนคนงานที่อยู่ในรถพ่วงเนี่ย

หรืออาจจะเป็นการฆาตกรรมอำพรางศพ

แล้วรถแบ็คโฮก็ตักทั้งทรายตักทั้งศพ
ใส่ไปในรถโดยที่ไม่รู้ว่ามีศพอยู่

ทั้งสิ้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าฟังจากชุดข้อมูลที่พี่บุ๊คพูดเมื่อสักครู่นะคะ
เอามาประกอบกับการที่ตำรวจตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
บอกว่าศพน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกถึงแปดชั่วโมง
ถ้าเกิดว่าดูระยะทางจากพระแสงสุราธานีมาที่ชุมพรเนี่ย
ใช้เวลาสักประมาณห้าชั่วโมง
นั่นแปลว่าศพน่าจะมาจากต้นทาง
เป็นไปได้ เป็นไปได้แต่เป็นไปได้ในแนวทางไหน
นั่นสิคะ นั่น สิคะนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมทีนี้ตำรวจก็ต้องทำหน้าที่นะคะ เออนะ ฮะ
ตำรวจอีกชุดหนึ่งก็ไล่ออกตรวจกล้องวงจรปิดเช็คตามจุดต่าง
คนขับรถบรรทุกพ่วงทรายออกมาจากพื้นที่
ก็คือพระแสงสุราชธานีต้นทางเนี่ยตรวจสอบมาหมดเลยนะคะ
ก่อนที่มาถึงปลายทางจังหวัดชุมพรว่ามีจุดไหนบ้างที่คนขับเนี่ย
แวะไปจอด หรือมีอะไรบ้างที่น่าสงสัยนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องดูหลักฐานเหล่านี้ประกอบด้วยนะคะ
ทั้งจากจังหวัดสุราชธานีแวะตรงจุดไหนก่อนมาถึงชุมพร
จึงจะสรุปหาสาเหตุการฆาตกรรมหรือการเสียชีวิตการอำพรางศพต่อไป
ก็ต้องสงสัยคนขับไว้ก่อนนะก็ต้องตรวจสอบพฤติกรรมคนขับก่อน
ทีนี้ต้องขยายผลไปตรวจสอบท่าทรายด้วยนะ
ล่าสุดค่ะพันธุ์ตำรวจเอกปวรพรมมาเป็นผู้กำกับ
สพพระแสงจังหวัดสุราธานีนะคะ
หลังทราบข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บริเวณท่าทรายเมรัยค่ะ ใช่ครับ
ที่คนขับรถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้ออ้างว่าเป็นจุดที่บรรทุกทราย
แล้วศพติดมากับรถแบ็คโฮนะฮะเอาล่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วศพมาจากไหน
ตอนนี้มีความเป็นไปได้ตำรวจจากสองโรงพักก็คือ
โรงพักเมืองชุมพรกับโรงพักพลัดแสงเนี่ยนะคะ
บอกว่าน่าจะมาจากต้นทางแต่ทีนี้มาได้ยังไง
ยังเป็นศพปริศนาอยู่นะ ตำรวจต้องไขคดีให้กระจ่างเลยนะครับ ใช่ค่ะ
ศพมาได้ยังไงนะฮะแล้วก็คนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นใครกันแน่นะครับ ค่ะ